มาดูที่พิจิตรหน่อยเป็นควันหลงส่งท้ายสงกรานค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้วัยรุ่นเขาก็บิดมอเตอร์ไซค์มากันเป็นสิบกว่าคันนะคะ
แล้วก็ไปก่อเหตุไปกราดยิงดะเหมือนกันจะยิงคู่อริ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีชาวบ้านที่เขาโดนลูกหลงค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยตำรวจภูทรทัพคล้อจังหวัดพิจิตรก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุยิงกันแล้วก็มีคนเจ็บคนเสียชีวิต
บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทหมู่หนึ่งที่ตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อ
แล้วในที่เกิดเหตุไปถึงมีคนเจ็บสี่รายนะคะ

หนึ่งในนั้นคือเธอคนนี้ค่ะเสียชีวิตคุณผู้ชม
ชื่อนางสาวปิยธิดามั่งมีอายุสิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
บริเวณหน้าอกขวาสองนัด

นายวรเมษสุขสมเนธอายุสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณลำคอหนึ่งนัด
อาการตอนนี้ยังสาหัสอยู่เลยนะคะ
เด็กชายธนพันธ์แสงประทุมอายุสิบสามปี
ก็ถูกยิงเข้าที่ต้นแขนขวาหนึ่งนัด
ส่วนอีกคนนึงเนี่ย คนเจ็บนะคะ
เป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อ

ช่วงประมาณนักสามทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ

คนเจ็บคนตายเนี่ยนั่งมาท้ายกับรถกระบะนั่งมาท้ายกระบะ
ที่มาจากอำเภอบางมูลนาค

เพราะว่าที่วัดมงคลทัพคล้อเขาจัดงานวันสุดท้าย
พอมาเที่ยวเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็กำลังจะเดินทางกลับ
ทีนี้ตอนที่คนขับจอดรถจะทำธุระที่หน้าปั๊มน้ำมัน
ก็จะไปเข้าห้องน้องห้องน้ำทีนี้มีกลุ่มวัยรุ่น
มอเตอร์ไซค์มามากันเป็นสิบคันเลยคุณผู้ชม
มาไล่ยิงคู่อริที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีผ่านมาทางนี้
ทีนี้ค่ะรถกระบะคันนี้จอดอยู่คนขับไม่อยู่ลงไปทำธุระ
กระสุนปืนมันก็เลยพลาดไปโดนคนที่นั่งท้ายกระบะทั้งสี่คน
ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต
ทีนี้พอกลุ่มวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุยิงเสร็จเรียบร้อยกราดยิงเสร็จแล้วปั๊บ

ล่าสุดนะคะเช้าวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวนสภ.ทับคล้อ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายทับคล้อตะพานหิน
ที่อยู่ใกล้กับปั๊มปตทก็ไปเจอเนี่ยค่ะเป็นปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมสามปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทะเบียน หนึ่งกไก่นนหนึ่งศูนย์ห้า พิจิตร
ก็คิดว่าน่าจะเป็นของวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนตอนนี้ก็กำลังสืบสวนตามหาตัวกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดี
ตำรวจเขาก็ต้องไปแกะรอยต่อจากกล้องวงจรปิด
ว่าก่อนเกิดเหตุขับมาทางไหนแล้วหลังจากนั้นยิงแล้วหนีไปทางไหนต่อ
จะได้เอาตัวคนผิดมาดำเนินคดีนะคะ